โตโยต้ามวยไทยลีก สองพันสิบหก ลีกแรกของเมืองไทยสัปดาห์นี้ ความมันทะลุจอ ลุ้นหนักน็อกทุกยก รุ่น หกสิบเจ็ด กิโลกรัม ปีใหม่ ปอกอบเกื้อ อัดกับสายฟ้าแลบสิทธิ์ครูไทย รุ่น เจ็ดสิบ กิโลกรัม สายฟ้าบูรพาสตาร์เนชั่น พบธี
ธรรมแลกหมัดกับฟ้าใสช้างไทยยิมรุ่น เจ็ดสิบสองจุดห้า กิโลกรัมบาบูตอมหล่อพักดีถล่มกับไตรรัตน์สอตะวันรุ่งรุ่น เจ็ดสิบสองจุดห้า กิโลกรัมดีเซลเล็กเพชรจินดาบูแหลกกับพงศักดิ์เล็กสอเฮงเจริญ

ปะทะกับธานีเล็กลูกกรมหลวง

นาฬิกาไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง